เรียนท่านประธานที่เคารพผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับ
เรื่อง ที่มีคนไป พูดกันว่าผมยอมรับ
ว่ามีการใช้สปายแวร์หรือระบบ แอบฟัง
หรือเจาะข้อมูลของพี่น้องประชาชนในระบบมือถือนะฮะ
ซึ่ง ผมก็มาดูในคลิป ย้อนไปในที่ผมพูดนะฮะ
ผมก็ดูแล้วผมไม่ได้พูดว่ามีนะครับ
ผมแค่ว่าผมศึกษาอยู่เรื่องนี้แล้วก็รู้ว่ามีระบบนี้นะครับ
เพื่อใช้ในเรื่องความมั่นคงและเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดพวก
อย่างไม่ก็คือพวกจับผู้ก่อการร้าย แอบฟังคนค้ายาเสพติดเนี่ย
ซึ่งมันเนี้ยมันมี แต่ผมจะบอกว่ามีในเมืองไทยนะฮะ
ไม่ได้พูดว่ามีในระบบราชการไทยบอกว่ามี
ใช่ระบบนี้เคยเห็นได้ยินอยู่นะครับ
ไม่ได้ทำ ในส่วนที่รัฐบาลทำไม่มีเพราะอำนาจตามกฎหมายไม่มี
แต่พวก คนบางกลุ่มก็ไปบิด ไปพูดบิดเบือนหาว่าผมยอมรับว่ามี
ซึ่งในความหมายผมมีคือผมรู้มันมีมีใช้อยู่ในประเทศ
ก็มันก็มีจริงมีขายอยู่อะแต่มันไม่ได้มีในประเทศไทย
ก็อย่าไปบิดเบือนให้มันเกิดความสับสนเลยครับ ไปพูดเรื่องที่มันสร้างสรรค์หรือเป็นประโยชน์ดีกว่านะครับ
ส่วนที่สองผมขอประท้วงท่านประธานนิดนึงครับ
คือผมก็ฟังการประชุมมาหลายครั้งเนี่ย ท่านนายกเนี่ยไม่ได้พาดพิง
ถึงทั้งสองคนนี้เลยนะฮะที่พูดเนี่ย นะอย่างที่คุณยุทธพงศ์ก็บอกว่า
ขอถามหน่อยว่าทำไมไม่ตอบเรื่องนี้

คือท่านนายกไม่ได้ตอบเรื่องที่เขาอยากฟัง
ที่ท่านก็เป็นสิทธิ์ของท่านนายกนะครับ

แต่ว่าการอภิปรายมันจบไปแล้วนะครับ
นี่เท่ากับทั้งสองคนที่ขึ้นมาอภิปรายรอบที่สองนะครับ

ท่านท่านควรจะให้ให้ดูข้อบังคับให้ ให้ตรงไปตรงมาหน่อย
อย่างนี้มันใช้สิทธิ์นี้ทำให้ท่านนายกก็เสียหายด้วยนะครับ